กฎเกณฑ์ทางสุนทรียภาพตามตำราการก่อสร้างพระพุทธรูปของล้านนา
มีตัวอย่างของรายละเอียดดังนี้เช่น
ดวงพระเนธดำกลมเหมือนสีกีบเท้าโค
และมีแววคล้ายผลกระเทียม
พระขนงหรือคิ้วโก่งเหมือนคันศรพระอินทร์
พระกันหรือหูยาวเท่ากับพระพักษ์
ขอบพระกันด้านบนเสมอด้วยพระขนง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน